คุณผู้ชมถามหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงนะฮะ
คุณลุงท่านหนึ่งนอนอยู่ในบ้านแล้วดูทีวีอย่างสบายใจจู่ช้างป่าค่ะ
ลงมาจากป่ามาชะโงกหน้ามองที่หน้าต่าง
คุณลุงท่านนี้บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยกลัวตอนนี้เนี่ยคือลงมาบ่อยเกินจนรู้สึกว่าชินไปแล้ว
แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีนะงัดมือถือมาเลยค่ะมาถ่ายคลิปให้เราได้เห็นกันแบบนี้
คุณเห็นไหมถ้าเทียบกับไซส์ขนาดรถกระบะที่จอดอยู่นี่โอ้รถกระบะเล็กไปทันตาเลยอะ
โอ้โหเดินแบบนี้แล้วดูเชื่องด้วยนะ

หมาเห่าไล่ที่ไงเขาห่วงที่ของเขา

นั่นสิคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมช้างป่าตัวใหญ่นะคะเดินออกมาหากินแบบประชิดระยะตัวบ้านแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านถามก่อนเลยบ้านเลขที่อะไรคุณโรสลินจัดให้ค่ะ
บ้านเลขที่ หกสิบสามทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีนะคะ
อายุเจ้าของบ้านอายุหกสิบปีค่ะ
ชื่อว่าคุณจรรย์ล้วนเจริญนะคะคุณจรรย์เนี่ยแหละเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้
ตอนที่พี่ช้างแกเดินมาสำรวจหน้าบ้านคือตอนนั้นคุณจรรย์บอกว่ากำลังนอนดูทีวีอยู่พอดิบพอดีเลย
ได้ยินเสียงหมาเห่าเห็นไหมเห่าแบบแปลกเห่าแบบเห่าเยอะกว่าปกติอะ
ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปดูดูผ่านช่องหน้าต่าง
อ้าวพี่ช้างมาทักทายนี่เองนะคะ
หลบมุมเลยหาที่เหมาะแล้วก็กดมือถือถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

ก็ไม่ได้รื้อค้นทำความเสียหายเข้าของที่บ้านของคุณเจริญนะคะ
แล้วก็ไม่ได้บุกเข้าไปทำร้ายคนในบ้านด้วย
แต่ดูเหมือนว่าลักษณะช้างเนี่ยจะหงุดใจหงุดหงิดใจเล็กนะ
เพราะได้ยินเสียงหมาเห่าไล่ไง
คุณลุงเจริญบอกอีกนะคะว่าสำหรับช้างตัวนี้
ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าขวดเจ้าขวดเนี่ยมันมักจะมาทักทายคนแถวนั้นทุกเดือนเลย
บางเดือนมา สองถึงสาม ครั้ง ช่วงนี้เนี่ยมาบ่อยเริ่มรู้สึกชิน
คือก่อนหน้านี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ก็จะมาถึงอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะคะ
คุณลุงเจริญบอกว่าแต่พอแจ้งไปหลายครั้งแล้ว
เจ้าหน้าที่อาจจะรู้สึกชินแล้วก็มาบ้างไม่มาบ้างมาช้าบ้างนะคะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอะไรมากแล้ว
เพราะไม่ค่อยจะมากันและระยะหลังพอแจ้งไปนะคะว่ามีช้างป่าบุกแบบนี้นะคะ
สุดท้ายชาวบ้านก็ต้องช่วยเหลือกันเองขับไล่ผลักดันช้างป่า
ทั้งที่ทุกคนก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกทำร้ายแต่ก็ต้องทำอะนะคะ